ทยาชนบุรีอ้าวเมื่อวานก็มีวันนี้ก็มี
คราวนี้เป็นรถสองแถวรถสองแถวด้วยกันนี่แหละ
แย่งลูกค้าหรืออะไรอะ แม่ แย่งลูกค้าหรือยังไง
แต่ลุยกันขนาดนี้เลยเหรอครับ
มาเมฎื
ดอม มาเดี่ยวกับกูนี่
พี่เรียกดอมว่าในข่าวนี้มันมีคำนี้

อันนี้มาเดี่ยวกับกูนี่นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ผู้หญิงนะครับคนขับรถสองแถวล้มไปกับพื้นแล้วนะ
เพราะโดนผู้หญิงอีกคนเสื้อขาวทำร้ายจนมีผู้ชาย
สวมเสื้อนะครับคนขับดูแล้วดูเป็นคนขับรถสองแถวด้วยกันนี่แหละเข้ามาห้าม
จากนั้นผู้ได้รับบาดเจ็บก็ยืนขึ้นแล้วชี้หน้าแล้วโวยกลับ
เฮ้ยทำแบบนี้ไม่ถูกต้องไอ้ส่วนผู้ก่อเหตุก็โวยกลับ
มาเดี่ยวกับกูนี่อ่าแล้วเสียงก็เงียบเพราะตำรวจมานะครับ
คดีนี้เกิดขึ้นที่สี่แยกพัทยาใต้สายสอง

สอบสวนทราบว่าผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นคนขับรถสองแถวนะครับ
ของสากรสองแถวพัทยาส่วนผู้หญิงอะผู้หญิงคนก่อเหตุนะครับ

สากรเดียวกันนี่แหละ รวมถึงคนที่ห้าม
คนที่ห้ามก็สหกรณ์เดียวกันนี่แหละ
ผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับเล่าบอกว่าน้องชายโทรมาขอความช่วยเหลือ
หลังจากรถสองแถวมาส่งผู้โดยสารมาเจอผู้ก่อเหตุกับสามี
เข้ามาหาเรื่องไม่พอใจไม่พอใจทำไมอะไม่
พอใจที่น้องชายมาส่งผู้โดยสารที่แยกนี้
อ้าว นะครับสหกรณ์เดียวกันป่ะเนี่ยวิ่งเส้นทางเดียวกันป่ะเนี่ย
แล้วแบ่งกันยังไงอะก็เลยรีบมาเจรจาแต่อีกฝ่ายไม่ฟัง
ด่าด่าหยาบคล้ายเข้าใจไหมนะแล้วก็ทำร้ายร่างกายด้วย
ส่วนผู้ก่อเหตุหลังจากตำรวจพาไปนะครับ
ตำรวจมาเนี่ยมาปั๊บก็พาตัวเองไปนั่งสงบสติอารมณ์อยู่บนรถของสามี
ทำไมอะมีเรื่องอะไรกันเงียบ ทำไมอะเล่าหน่อยดิมีเรื่องอะไรกันเงียบ
ไม่บอกไม่บอกเหตุผลหรอก
อย่างไรก็ตามตำรวจสพเมืองพัทยาจะคุมตัวทั้งสองฝ่าย
ไปสอบเพิ่มเติมที่โรงพักแล้วแจ้งก่อหาร่วมกันทะเลาวิวาสทั้งสองฝ่าย
แล้วเปรียบเทียบปรับแล้วก็ปล่อยตัวกลับไปแล้วนะครับ
แม่อยู่สากรเดียวกันแท้ ค่ะ